ฟิลิปปินส์หลายร้อยคนก็ได้เดินขบวนประท้วง
เรียกร้องให้ถอนกำลังทหารสหรัฐออกจากฐานทัพบนเกาะมินนาเนา

ก่อนที่จะปะทะเข้ากับตำรวจควบคุมฝูงชนในเวลาต่อมา
โดยที่ผู้ประท้วงนั้นก็ได้มองนะครับว่าฐานทัพสหรัฐบนเกาะดังกล่าว
ถือว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของฟิลิปปินส์
ผู้ประท้วงบอกว่าพวกเขาสนับสนุนนายโรดิโกดูเตอร์เต้ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์
ที่ได้ประกาศเจตนารมณ์ต้องการให้ถอนทหารอเมริกันออกจากแผ่นดินฟิลิปปินส์

ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศฟิลิปปินส์เปิดเผยว่า
ประเทศยังคงยกย่องสหรัฐอเมริกา
ในฐานะชาติพันธมิตรที่น่าเชื่อถือ
แต่ฟิลิปปินส์จะไม่ยอมรับคำสั่งสอนใด

ซึ่งเป็นเงื่อนไขสำหรับความช่วยเหลือจากอเมริกา
จากนี้ยังระบุว่าจะไม่ยอมให้ฟิลิปปินส์ถูกปฏิบัติราวกับเป็นน้องของสหรัฐด้วย
แถลงการดังกล่าวมีขึ้นท่ามกลางความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์ที่ตึงเครียด
ถ้อยแถลงของผู้นำฟิลิปปินส์ที่ประกาศนโยบายสงคราม
วาดล้างยาเสพติดจนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า สามพันสี่ร้อย คน
ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากรัฐบาลสหรัฐและก็นานาประเทศครับ